คือถ้าเป็นไปตามข่าวที่ออกมาเนี่ย สิบห้านาฬิกา ครับ
วันนี้พักเพื่อไทยกับพักเก้าไกลเขานัดหารือกัน

เห็นบอกว่าถ้า เกิดว่าได้ ข้อ สรุปแล้ว ห้าโมง เย็นเนี่ย ห้าโมงเย็นจะคุยแปดพรรค อ๋อเขา คุยกันเองก่อนเขา คุยกันเองก่อนอ่า แล้วก็ไป แปดพรรคอ่า
ก็คงจะคุยว่าเออตกลงจะเอายังไง